ร้องได้ให้ล้าน

เพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
น้ำส้มร้อง

อุ้ย

ว้าย แต่คุณมีตัวช่วย
ร้องผิดได้หนึ่งคำเพราะฉะนั้นคุณร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
หาว

หลวงพญาอภิบาลบุรีรักษ์
ที่บ้านบำรุง อ๋อเหรอ โอ้ย

อยากรู้ไหมว่าเป็นคำนั้นหรือเปล่า

ถ้าเป็นคำว่าก้อจริงนี่แสดงว่า

คุณป่าทำลูกสาวเขาร้องไห้ดูหน้าคุณพ่อก่อนไหม
คุณพ่อโอ้โห เอาแล้วคุณป๋าคุณป๋า

ควักหวีขึ้นมาหวีผมเมื่อกี้
มาดูกันนะครับว่าจะผิดตรงที่น้ำส้ม
บอกไว้หรือไม่นะฮะ
ก็จริงด้วยนะฮะ
จริงแล้วมีคำว่าก็
เอาเป็นว่าตอนนี้นะน้องน้ำส้มนะฮะ

เป็นเพลงที่โดดเด่นในอัลบั้มช่วงท้ายชีวิตของ
ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แต่งโดยครูรบบุรีรัฐนะครับ
ดนตรีโดยอเนกรุ่งเรืองโอ้โหเรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์อีกแล้วเพลงนี้นะฮะ
ก็เป็นเพลงที่หนึ่งในหลายสิบเพลงของคุณพุ่มพวงที่คิดตลอด
ตลอดการเลยก็ว่าได้นะครับมาถึงเพลงที่สี่กันแล้ว
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับถ้าน้ำส้ม พร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
อินโทรมาก็เยอะกว่าสมควร
เอ็งสนุกรู้จักรู้จักรู้จักรู้จักอีกแล้ว

จักรู้จักอีกแล้ว ฉัน อาย โอ้โห ท่านี่จริงๆเลยนะท่านี่ทำไมต้องแบบขนาดนี้ คือเกรง
เป็นเพลงที่ชอบทุกคนน่าจะรู้จักกันดี
เรามาให้น้องน้ำส้มกันเลยดีกว่านะครับไปทวนเนื้ออีกแล้วนะฮะ
ถึงเพลงที่สี่แล้วระดับความยากง่ายเอาเพลงนี้กับเพลงอื่น

เพราะว่ามันมีคำที่ต้องระวัง เดี๋ยวแหวกเดี๋ยวแหววเดี๋ยวแต๋วเดี๋ยวแป๋วเดี๋ยวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ คนเยอะ

รวมพลคนเลยเพลงที่มีชื่อคนเยอะนี่อันตรายเหมือนกันนะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับ เพลงที่สี่นะฮะ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นเพื่อพุ่งไปข้างหน้านะครับจะได้เงินมากยิ่งขึ้นตอนนี้
ทั้งหกแผ่นป้ายใช้ไปแล้ว๑แผ่นป้ายคือแผ่นที่หก
มีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
ตัดสินใจให้ดีคุณพ่อบอก no.
ถ้าไม่มั่นใจใช้ดีกว่า

แสดงว่ามั่นใจ

ไม่ใช้ตัวช่วยต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำเท่านั้น
จนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ

เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

ค่ะ

ขอโชคดีค่ะ

ฉัน

น ทำหน้า

น อีแว
เมืองสุพรรณ
แววเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงของฉันดังระเบือไกล ใคร
ใครเขาก็เชิญก็จ้าง
ไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
งานบุญงานบวชงานแต่ง
เลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ไม่เคยไม่เคยข้องขัด
ถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป
อีแววลูกสาวตะแหวง
ค่าตัวไม่แพงเชิญมาจ้างได้
แต่งงานบวชหน้าไกล
ถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
มีเนอร์ผู้หญิงด้วยเพลงนี้เพราะนะ อ่าเพลงนี้น่ารักน่ารักดีนะฮะและยิ่งได้นัก

นี่โอ้โหเหมาะกับเพลงนี้มากเลยร้องบ่อยไหมครับ
สุดตอนอายุประมาณสิบสาม สิบปีมาแล้ว โอ้ ใช่ค่ะ คือ สิบสาม ปีต่อมาแล้วถึงได้มา
คือครั้งที่สองที่ได้ร้องเอาความมั่นใจมาจากไหนเหรอว่าเธอจะร้องไม่ผิดน่ะ
เป็นเราอะเราลืมตั้งแต่สองวันแรกแล้ว
มาลุ้นกันเลยนะครับว่า น้องน้ำส้มนะครับ
จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับไม่ใช้ตัวช่วยด้วยนะครับ
สำหรับเพลงนี้ เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้ำส้ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สี่ครับ มูลค่าสี่หมื่นบาท
น้ำส้ม ร้อง
น้ำส้มร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
แต่ว่าบังเอิญหันไปเจอพอดี
ลุกขึ้นมาดีใจเส้นยอก

อายุมากแล้วอย่าทำอะไรปุบปับ คุณ อย่ากระทันหัน อย่าผีผาม

เพลงนี้นะครับสาวสุพรรณหวานแหวว ศิลปิน

แป๊บเห็นไหมมาถึงครึ่งทาง

คือด้วยประสบการณ์บนเวทีของเขา

ถ้ามีสติไม่ตื่นเต้นจนเกินไปเนี่ย

งั้นวันนี้เราพอแต่เพียงเท่านี้ก่อน

รวบรวมสติแล้วกลับมาสู้กันใหม่
มาดูกันในคราวหน้าก็ติดตามได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรง
เอาล่ะวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน
ทั้งคุณวิทย์คุณก๊อฟคุณเพิ่มภูมินะครับ
คุณทองม้วนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้า

พอเต้นเสร็จแล้วนึกถึงคำพระคำนึงว่า
อันนี้จังวัตสังขารา เพลงนี้หนักใจไหม เพราะว่าอะไรเอ่ย มากค่ะ เพราะว่า
เป็นเพลงที่ไม่ใช่แนวหนูเลย เคยร้องแบบเล่นๆนะคะไม่ได้ไม่เคยร้องแบบว่า ใช่ค่ะ ไม่แนว เคยร้องไหมคะ ไม่ได้แกะแบบจริงจัง จะเล่นหรือจะหยุดครับ